ช่วงนี้ไปแสดงความยินดีกับแมวโคราชกันหน่อย
แมวโคราชตอนนี้ได้รับการยอมรับจากสมาคมแมวโลก

หลังจากที่ต่างชาติพยายามที่จะจดสิทธิบัตรนะคะ

นายชูชัยวิเศษจินดาวัฒน์ประธานชมรมอนุรักษ์แมวโคราช
เมืองพิมายจังหวัดนครราชศรีมายืนยันนะคะว่า
สมาคมแมวโลกตอนนี้ยอมรับแล้วว่า
แมวโคราชเป็นแมวพื้นเมืองของประเทศไทย

การที่ชาวสหรัฐอเมริกาและชาวอังกฤษ
ก่อนหน้านี้มีความพยายามที่จะนำสายพันธุ์แมวโคราช
ขึ้นทะเบียนกับสมาคมแมวโลก
แสดงความเป็นเจ้าของสายพันธุ์

เพราะว่ามีการผสมพันธุ์กันอย่างแพร่หลาย
มีลักษณะอื่นปนมาด้วยไม่ใช่แมวโคราช
เมื่อต่างชาตินำไปผสมข้ามสายพันธุ์
แล้วเรียกว่าโคราชแคทจึงไม่ถูกต้อง

ที่ไม่ใช่แมวโคราชนะคะ
แมวโคราชหรือที่เรียกว่าแมวสีสวาดนี่แหละ

มีการจดบันทึกในสมุดข่อยโบราณ
มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลย

อธิบายว่าแมวโคราชขนต้องเป็นสีดอกเหลา
ก็คือสีเทาสั้นโคนขนสีเมฆปลายขนต้องเป็นสีเงิน
ตาสีเขียวอ่อนและมีลักษณะกลมนะคะ
ครับคือถ้าไปหาดูในบันทึกของหอสมุดแห่งชาตินะคุณ
เขาบอกว่าแมวโคราชถูกจดบันทึกในสมุดข่อย
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นี่ปีพศนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ
แล้วก็เป็นแมวที่ให้โชคลาภที่ดี สิบเจ็ด ตัวของประเทศไทย
คือเป็นสายพันธุ์ชนิดหนึ่งที่ตามความเชื่อบอกให้โชคลาภนะครับ
แล้วก็ได้รับชื่อนะจริงเป็นชื่อพระราชทานนะครับ
ชื่อแมวโคราชเป็นชื่อที่รับพระราชทาน
จากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยด้วย
โดยให้กำเนิดที่มาของแมวเป็นชื่อนะครับ
ก็คือเขากำเนิดในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

สำหรับแมวเจ้าแมวสีเทาน่ารักตัวนี้นะคะ
คุณชูชัยเจ้าของบอกว่าแมวโคราชที่แท้จริงหาดู
ได้ที่ชมรมอนุรักษ์แมวโคราชอำเภอพิมาย
เลี้ยงไว้ สามสิบแปด ตัวสำหรับชมรมนี้
คาดว่าปัจจุบันมีแมวโคราชสายพันธุ์แท้
อยู่ในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ตัว
ส่วนต่างประเทศบอกว่ามีจำนวนมากเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามีการเพาะพันธุ์ขายจนได้รับความนิยม
แต่อาจมีส่วนผสมของสายพันธุ์อื่นเข้าไป
เพื่อให้เกิดความน่ารักก็อาจจะไปผสมกับเปอร์เซีย
เพื่อให้เขาดูหน้าใหญ่ขึ้นอวบอ้วนขึ้นน่ารักขึ้นนะคะ
แต่ว่าของแท้แมวของแท้แมวโคราชของแท้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
บางคนบางกลุ่มก็เรียกว่าแมวสีสวาดอย่างที่คุณบอก

ใช่ค่ะมีลูกแมวด้วย
มีลูกแมวนะตามความเชื่อนิดนึงเขาบอกว่า
ถ้าหางแมวโคราชเนี่ยแมวสีสวาดเนี่ย
หงิกงอจะเป็นแมวที่ให้โชค

หงิกงอเหมือนไมโครโฟน แล้วก็เป็น ก้อนๆกลมๆ อ๋อหงิกงอใช่ไหมเออ
อาจจะให้โชคลาภแต่ว่าจริงไม่ได้ตามมาตรฐานลักษณะของเขานะ
แต่ว่าถ้าเรื่องโชคราบจะเป็นความเชื่อแบบนี้นะครับ